ชัดเว้ยนี่เห็นชัดเว้ย นี่เห็นชัด อืมนั่นแหละ คือที่นี่เราประกันตัวคือฟ้องได้เลยอะค่ะ แต่ชั้นศาลนี่เรา ครั้งต่อไป
อ๋อหมายถึงให้ที่ประชาสัมพันธ์ว่า มาของสุราษฎร์ ขอวันนี้ด้วยได้แล้วพอแล้ว นี่ไม่ได้